คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้ได้ไหมที่สาวเมืองคอนไปศักดิ์ตั้งใจจะสักรูปพญานาค
แล้วพอออกมาได้แบบเป็นงูเขียวตัวกระปิ๊ดหนึ่ง
เขียวหัวโตด้วยถูกต้องค่ะเขาเรียกว่างูเขียวหัวโม่ง

ล่าสุดมีช่างฝีมือดีอาสาแก้รอยสักให้
ปรากฏว่ากลายเป็นพญานาคเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่รูปนี้รูปนี้คือ before ใช่ค่ะ รอยสักเก่าให้ดูก่อนของคุณสุพรรณีเรืองอ่อนอายุ สามสิบสอง ปี คือเธอก่อน อันนี้รูป เดิม
จะไปศักดิ์เธอฝันเธอฝันว่ามีพญานาคเลื้อยผ่านร่าง
แล้วเธอคิดว่าน่าจะมีการสื่ออะไรบางอย่างกับเธอ
เธอเลยตัดสินใจไปสักลายพญานาคที่หลัง
แล้วจำได้ไหมว่าปริ้นต์รูปพญานาคที่ต้องการไปให้อย่างดิบดีเลย
เอาไปให้เป็นแบบปรากฏว่าช่างศักดิ์เนี่ยอันนี้ภาพซ้าย
คือสิ่งที่เธอต้องการ ภาพขวาคือสิ่งที่เธอได้ ค่ะ
แล้วพูดไม่ตรงกันอะฝั่งช่างศักดิ์ก็บอกว่าแบบ
เอ้าเขาก็บอกว่าไม่อยากได้ตัวใหญ่เท่านี้ผมก็แก้แก้ให้
แล้วก็ให้ทางฝั่งลูกค้าดูลูกค้าบอกเออเอาแบบนี้แหละ
ตอนศักดิ์เสร็จลูกค้ายังบอกว่าเออโอเคชอบอ้าว
แต่ฝั่งลูกค้าบอกว่าไม่จริงเลยพอสักออกมาปุ๊บอะ
ยังขอตังค์คืนอยู่เลยว่าไม่คิดว่าภาพมันจะขดมันเหลือเป็นงูเขียวตัวแบบนี้
อ่า แล้วงูเขียวหัวโม่งที่บอกว่าภาษาใต้อะ
คือเขาแปลว่างูเขียวหัวบวมนี่นี่นี่เออก็คือหัวใหญ่
ทีนี้มันก็กลายเป็นวิวาทะระหว่างลูกค้ากับพ่อค้า
มันก็ดุเดือดกันนะคะโต้ผ่านทางออนไลน์ถึงขั้นขึ้นโรงพักนะ
บอกว่าจะแจ้งความเอาผิดกับช่างศักดิ์ทีนี้
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะมาดูกันหน่อยรอยสักนี้มีช่างศักดิ์ฝีมือดี
ชื่อว่าช่างโจ้ช่างโจ้เนี่ยอยู่ที่ร้านร่มไม้แทททูดิฉันเชื่อว่าหลังจากเล่าข่าวนี้ไป
คิวของช่างโจ้จะยาวไปถึงปลายปีหน้า หกสี่ เลยแหละ เพราะ ว่านี่ ค่ะ
นี่คือฝีมือของช่างโจ้ที่แก้ลายศักดิ์ให้ใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งช่างโจ้เนี่ยนะเป็นประธานชมรมช่างศักดิ์อาชีพแห่งประเทศไทย
ตัดสินใจเลยเก็บกระเป๋าเก็บอุปกรณ์แล้วไปหาถึงบ้านของคุณสุพรรณีที่เมืองคอน
คือไปจากกรุงเทพ โอ้โหลงทุนมากช่างโจ้จ๋า ใช่
เออแล้วก็เดินทางไปเพื่อที่จะไปที่นครไปศักดิ์ให้คุณ
ใช้เวลาศักดิ์ตั้งแต่บ่ายโมงถึงตีห้า ข้ามวันข้ามคืนเลยค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวฟังหน่อยฟังหน่อยตอนที่มีการศักดิ์อะ
บรรยากาศการศักดิ์ค่ะ ตอนแรกนะครับ
ผมยังไม่เห็นหุ่นจริงพี่เขาเพราะว่าผมก็ดูผ่านจอทีวีเนอะ
ก็ประเมินคร่าวๆว่ามันอยู่ตรงอยู่ตรงนี้นะแต่จริงๆแล้วมัน
อยู่ตรงนี้ก็คือขยับมานิดนึงคาดเคลื่อนก็คือตำแหน่งใกล้เคียงกันแหละ
แต่ก็คือเราก็เลยทำลวดลายให้มันอาจจะไม่ได้เหมือนเหมือนเหมือนคือไอ
ไอ้โครงพญานาคเนี่ยตรงปกอยู่แล้วครับ
แต่ว่าเรามาใส่เงาใส่อะไรเพราะว่ามาแต่เส้น นี่ช่างโจ้บอกเลย
ผมสงสารพี่สุครับ ผมทำต่อไหวนะครับ
พี่สุเนี่ยเป็นคนไม่พูดไม่เล่น เฟซบุ๊ก แล้วแล้วคือน้องสาวเนี่ยมาพูดแทนพี่
คือพี่สุเนี่ยนิ่งเงียบตลอดเลยและการทำงานของผมเนี่ยยาวนาน
เริ่มบ่ายโมงกว่าจนตีห้าพี่สุบอกว่าไหว
ผมอยากให้พี่สุพักผ่อนครับ เดี๋ยวผมทำต่อส่วนที่เหลือคุณผู้ชมเห็นไหม
คือคือหลายคนได้ดูคลิปนี้เขาก็ตั้งคำถามแหละว่าเอ๊ะทำต่อไหวหรือเปล่า
เพราะว่าดูสิคะลายสักใหญ่ขนาดนี้ใช้เวลาแบบ นาน ใช้เวลานาน
ใช้ความละเอียด ซึ่งช่างโจ้เขาก็บอกเลยผมมีประสบการณ์พอสมควรครับ ใช่
ผมบอกเลยว่าแรงกดดันมันสูงมากมายมหาศาลแต่ผมจะทำอย่างสุดความสามารถ
แล้วเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะอันนี้ลายศักดิ์ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เหลือเติมสี ช่วง หางเห็นไหมข้าง ล่างอะที่ยังขาวๆอยู่เนี่ยค่ะแต่คือ เขาลงหมึกดำมาไว้แล้วเป็นกรอบแล้ว ด้าน ล่างใช่ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ซึ่ง ถามว่าคุณสุเป็นยังไงคุณสุเนี่ยยิ้มออกเลยค่ะ
เดี๋ยว ไปฟังคุณสุหน่อยคุณ สุเวลาช่างโจ้มาสักให้แบบนี้ ค่ะ เออ เออ
รู้สึกยังไงคะเราได้ลายพญานาคที่สวยมาแล้วแม้ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามค่ะ
ถูกใจมากค่ะ อยากบอกฉังแบบเรื่องจากใจเลย
รักมากนอกจากรักภาพแล้วรักช่างโจ้มากด้วยจริง
เนี่ยอดทนมากนะคะ ก็เห็นรอยยิ้มของคุณสุแบบนี้ก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ
แล้วหลายคนเข้าไปบอกว่าโอ้โหช่างโจ้ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนี่ต่อคิวรอเลยนะ
จะไปสักกับช่างโจ้กันเพียบเลยค่ะแล้วคุณสุก็บอกว่าเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีเรื่องดีๆเข้ามาแน่นอน
เพราะว่าตั้งแต่เริ่มบูชาตั้งแต่เริ่มสักลายพญานาคเนี่ยเธอมีโชคเข้ามาตลอดเลย
อันนี้เป็นความเชื่อของ คุณสุนะคะอะเอาเป็นเป็นอันว่าเรื่องนี้จบลงด้วยดีแล้วเนาะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะขอรอดูตอนที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ลงสีเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วหน่อยหนึ่ง

จำได้ว่าตอนที่นำเสนอข่าวช่วงแรกคุณสู่ร้องไห้ด้วยตอนที่พูดถึงรอยสักงูเขียวหัวโมงเนี่ย
แล้วคือแบบหน้าตาแบบหม่นหมองมากแต่เมื่อกี้มีแต่รอยยิ้ม
แล้วช่างโจ้นี่ก็ได้รับคำชื่นชมนะคะคือเป็นประธานชมรมด้วย
แล้วก็ห่วงในอาชีพของตัวเองว่าหลังจากนี้ควรจะไม่เชื่อมั่น
ก็เลยลงไปแก้ให้แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมอาชีพด้วยนะคะ